พนักงานอบตชาวกระบี่ครับไปแจ้งจับ
เขาบอกว่าแก๊งนี้เป็นแก๊งผู้มีอิทธิพลนะฮะ
ขับรถยนต์ปาดหน้า แล้วมาซ้อมซะเลือดอาบเลยครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเพราะไม่พอใจที่ถูกมองหน้า

นี่ครับคุณผู้ชมครับเลือดอาบจริงไหมเนี่ยฮะ
ครอบครัวของผู้บาดเจ็บนะครับโพสต์เฟซบุ๊คภาพคุณอดีศักดิ์ช่วยคุ้มอายุยี่สิบสองปี
อาบหน้ายันคอเลยแหละครับเลือดศีรษะแตกเย็บสองเข็มฮะถูกผู้ชาย สามสี่ คนรุมนะครับ
บริเวณควนกินน้ำตะบนอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ช่วงหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้
ก็วิงวอนนะครับให้ใครมีเบาะแสนะฮะก็แจ้งเบาะแสหน่อย
นายอดีศักดิ์นะครับผู้บาดเจ็บเป็นพนักงานจ้างของอบตสายไทย
เล่าบอกว่าเขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนสองคน จะไปซื้อของที่ตลาดนัดบ้านคลองแห้งครับ
แต่ขากลับเนี่ยก่อนถึงหน้ามัศยิตบ้านคลองแห้งมีรถยนต์สีขาวจำทะเบียนไม่ได้หรอก
เลี้ยวกลับรถมาจากถนนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฮะเนี่ยคันนี้ครับ
ทำให้เขาเนี่ยต้องเบรกรถกระทันหันก็เลยขี่แซงแล้วหันไปมองหน้าสักทีหนึ่งนะครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงจุดที่ไม่มีบ้านคนรถยนต์คันนี้แซงปาดกลับฮะ
นี่ฮะเนี่ยตอนที่เขาแซงไปแล้วมองหน้าสักทีนึงเนี่ยครับ
พอเลยตรงนี้ไปรถยนต์ไปแซงปาดกลับ คนขับรถถือมีดพกลงมานะฮะ
แล้วมาดึงกุญแจรถจักรยานยนต์ของเขาออกแล้วพูดว่ามองหน้าหาเรื่องเหรอ
โอ้โหประโยคนี้มันไม่จบอะค่ะ อ่าเขาก็ขอโทษไป
แต่ขอโทษไปปั๊บโดนชกเปรี้ยงแล้วก็เตะอีกหลายเปรี้ยงนะฮะ
แล้วก็ใช้ไอ้มีดพกตบศีรษะเขาจนแตกนั่นแหละครับคุณผู้ชม
เพื่อนก็พยายามช่วยห้ามนะแต่ก็ถูกชกไปเหมือนกันสักสี่ห้าหมัดได้
หลังจากนั้นก็มีผู้ชายสามคนขับรถกระบะจำทะเบียนไม่ได้เหมือนกัน
ตามมารุมซ้อมครับแล้วยังขู่นะเอาปืนออกมาขู่ด้วยฮะ
ขอโทษครับผมก็ไม่พูดถึงเขาก็ลงรถมา
จนว่าจนเขามาทำร้ายร่างกาย

ครับถือมีดลงมาแล้วก็ต่อยผม
แล้วก็เพื่อนผมลงไปห้ามครับ

ผมก็เข้าไปห้ามเขาแล้วก็มีเพื่อนเขามาอีกครับ

แล้วก็ลงมาต่อยเพื่อนผมครับ
ตำรวจสภอ่าวนางเขาสอบปากคำผู้บาดเจ็บแล้วนะ
ผู้บาดเจ็บก็เชื่อว่าพวกนี้น่าจะเป็นผู้มีอิทธิพล
หรือไม่ก็พวกไอ้แก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบ

เรียกร้องให้ตำรวจจับให้ได้เร็วหน่อยครับ